เพราะฉันก็คิดว่าไม่มีใครหรอกนะที่จะแบบว่า ไม่มีใครหรอกนะที่
จะแบบว่ามาแบบว่ารับผิดชอบเรื่อง
นี้ ในเมื่อฉันไม่ได้เป็นคนพูดแต่ฉันก็จะรับผิดชอบเออมี

เอาเนื้อน้ำไม่เอา นี่มันเนื้อหมดเลยนะไม่อ่านแบบนี้ด้วย

ซึ่งสงกรานเขาก็ออกมารับโดยดีแล้วนะคะ

ดูใจกันพูดคุยกันกับแมทอยู่

เขาบอกจะศึกษากันอยู่ยังไม่เรียกว่าแฟน อยู่

ดูใจนะเป็นแฟนแล้ว อ๋อเหรอ

ไม่เคยมีแฟนไง

บ้ามันต้องเป็นแฟนกันก่อนบ้า ไม่ได้ผัวล้วน

คุณหนุ่มคุณอย่าพูดอย่างนี้มันข้ามขั้น อย่างเงี้ย

มันทำให้กับคนรอบข้างของ
ของแมทเนี่ยนะก็พลอยกระทบกระเทือน

ก็ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทเขา
ใครต่อใครต่างนานาที่เป็นนักแสดงด้วยกันนะเนาะ

เนี่ยจากจากบางอย่างเนี่ยให้กระทบ

โดนการโจมตีกันไปถึงตรงนั้นด้วย
นะแต่ว่าไม่รู้

ผมเนี่ยเพิ่งจะรู้จัก
น้องแมทเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย

เวลาแบบว่าเดินสวนกันเนี่ย

นิดหน่อยแล้วเสร็จแล้วเนี่ย

ก็มารู้จักกันก็โดย
บังเอิญเพราะว่าอยู่ในฟิตเนสเดียวกัน

เจียมเนื้อเจียมตัวเพราะว่า

ผมเองเนี่ยทุกอย่างยังไม่เรียบร้อย
มันยังดูคาราคาซังอยู่ เรื่องยา

น้องเขาก็ไม่อ้อมก็นี่ไงก็พูดอย่างนี้แหละ

โง่นะก็ไม่รู้ก็ช่วยไม่ได้แล้ว

ไม่กล้าที่จะแบบว่าพูดคุยอะไรมากนัก

เพราะว่าเขาก็ยังรู้ว่าทุกอย่างเนี่ย

เอางี้ชัดเราก็ยังอยากจะถามว่า
สุดท้ายเนี่ยพอมาถึงณตรงนี้แล้วเนี่ย

มีการแบบว่าอย่าล้างกับคุณแอป
จนเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เนี่ย
ถามเลยว่าสงการนี้
ตามจีบไหม จีบไหม?

มีอะไรป่ะอยากจะลองคุย
เอาจริงอยากลองเริ่มต้นใหม่

ไม่ให้มันพลาดอีกสิครับ

ส่องในคอมเมนต์ของเหล่าโซเชียล
ที่มีการเดือดร้อน

พวกโซเชียลทั้งหลายเนี่ยสิ นึกออกไหมล่ะเออชาวเน็ต
ชาวเน็ตเนี่ยนะต่างคนต่าง
ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะมากมาย
หลากหลายเลยนะโดยมีคนบอกว่า

เพราะว่าก่อนจะ

แสดงเก่งนะแถมตัวเองเนี่ย

เลิกกับแฟนมานะ
แล้วแฟนเก่าเนี่ยยังไม่ทันจะล้างลา

ก็ยังแบบว่าเพิ่งหย่าปุ๊บเนี่ย

นี่เขาเขียนกันอย่างนี้นะดิฉันไม่ได้พูดเองนะ

นี่เราก็มาอ่านให้ฟังเท่านั้นเอง

เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราจะดูตามระยะ
เวลาของการที่

ก็ใช้เวลาถึงเกือบสองปีใช่ไหม
ก็คือออกจากบ้านที่แอฟให้สัมภาษณ์นะคะ

แยกกันอยู่เกือบสองปี เกือบสองปี

แอฟเคยบอกว่าจะขอหย่ากับสงการ

ก็เมื่อประมาณน่าจะปีได้ไหม

ประมาณปี ประมาณประมาณปี

ยุ่งผมแค่จดให้ แอปเนี่ยแอปเนี่ยคือนะแอปแยกกับสงกรานต์เนี่ยสองปี ขอบใจนะ

ตั้งแต่ที่ฟิตเน็ตเนี่ยหนึ่งปี

ก็เลิกลานะกับแฟนของเขาเนี่ย

ย้อนกลับไปเมื่อเดือนกรกฎาคมนี้เอง

แอปยังไม่หย่ากันนะ

มีการเซ็นหย่าล้างกันในวันที่

แต่ ก็มีข่าวว่ามีคนไปเห็น อ่า

ไปนอเวย์ดูแสงเหนือกับแมท
ข่าวออกมาวันที่ยี่สิบเจ็ดได้ไหม

แต่เรื่องนี้ผมไม่ได้ยุ่งนะ

ที่ข่าวออกมานะคะประมาณนั้น

แต่ที่แน่ที่แม่นางมดดำเขาเอาไปพูดในรายการของเขา
หาว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไปโป๊ะแตกออกมาเนี่ยนะ
ว่าคุณสงการเนี่ยแบบว่ามี

เออ บอกว่าแอปบอก
ซึ่งจริงเนี่ยมดดำไม่ได้อยู่กับเราเนี่ย
ตอนที่ดิฉันพูดดิฉันก็ไม่ได้พูดนะ
หรือพูดว่า เอ๊ะหรือไม่ได้พูด

ตั้งแต่เริ่มต้นอันนี้แพทย์นับประพานั่ง

แต่ไอ้อันนี้มันไม่ได้เป็นประเด็น

ไม่แต่คือเขาแต่วันนั้น

เพราะพี่แอฟ เออหนุ่มอาจจะพูดอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยว่าผิดตรงไหนเขาก็เลิกกันแล้ว เขาเลิกกันแล้ว เลิกกันแล้วเห็นไหม แต่ว่าจริง แล้วถาม ประกอบกับว่า
นั้นมีคนเห็นไปไปบาร์บ้างเห็นไปเยาวราชบ้างเห็นอะไรอย่างนี้แล้วก็ว่าอ๋อ

เพราะว่าพี่แอฟเขาเซ็นใบหย่าแล้ว

นี่เองหลังจากนั้นก็มีความ
เขาไม่ได้บอกว่าจะตอบเขาจะออกอีเวนต์เขาไม่ได้บอกนักข่าวมา เดี๋ยวก็ไปพูด
จะแถลงอะไรนี่เขาออกอีเวนต์ ใช่ออกอีเวนต์ เอางี้นะจ

ก็มาบอกนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ คนอื่นที่ไม่ใช่เธอ เออ อะไรอะไรอะไร หมายถึงว่า พี่ต้องบอกว่าเป็นแพทเลย ถ้าบอก
เอามาบอกตรงนี้ทางนู้นก็มาบอกทางนั้นตรงนั้นก็มา
บอกเองอะแล้วไง คนมันเห็นหลายทางคือหมายว่าการไม่ไม่ใช่มี

คือแบบเออหนูเห็นคนนั้นคนนั้นเขาบอกมาอย่างนี้คือนั่งคุยกันเหมือน

หมดทั้งสงกรานทั้งแมททั้งทั้งแอปเนี่ยบางครั้งในการนำ
เพราะว่ามันก็รู้จักกันแล้วก็น้องรักกันทั้งนั้น
เนอะก็ดูตามข่าวก็แล้วกัน
แค่เอาข่าวมาขยายให้ฟังมันเป็นแบบนี้

ก่อนหน้าที่ฉันจะพูดอะไรอย่างนี้นะ
ก็มีคนอื่นพูดมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ

รื่องนี้เรื่องเดียวกันนี่แหละเออ

เจ็ดหลังจากที่ข่าวมันมีมาเจ็ดวัน

อ๋อเหรอ ขึ้นยูทูปทุกเพจเขา ไม่พอพอ

แล้วมันคิดได้ยังไงว่าต้องฉันเนี่ยแม่นยำวะ

ก็คนเขามาบอกไงอยู่ก็มาบอก
ทีหลังก็ไม่ต้องมาบอกได้ป่ะ ได้บอกไป

อย่างนี้นะคนที่เขาดูข่าวเรานะด่าฉันทุกวันเลย

เขาด่าคือชมคนด่าคือเหมือนชมคนด่าเขารัก
แสดงว่ามีปฏิกิริยา มีเขาเรียกอะไรนะมี react ด่าเนี่ยเขารักจง จำไว้ ที่เขาด่าเนี่ยเพราะเขารักเอ้าเร็วๆ เขียนไม่ อ้าว กำลัง จะเขียนอยู่เลยไอ้หนุ่มอะ ความวัวไม่เอา เดี๋ยวความควายยังไม่หายเลยความวัวไม่หายความควายก็มา แทรกเอาพัก พักพักเดี๋ยวมาเรื่องของไห ทองคำ หนูได้ อ้าว อันนี้หนุ่มจะไม่ยุ่ง ไอ้นี่อีก
คนที่ไม่ยกยุ่งนะดูมันสิดูมันด้วยความอยากของมัน
อีกสักครู่ค่ะมาดูเรื่องอาหอยทองคำที่คุณหนุ่มไม่ยุ่ง